ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุนะครับ
ถนนติวานนท์นนทบุรีนะครับ
มีผู้บาดเจ็บสามคนตำรวจสองนาย
แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นชายหนุ่ม

อีกคนนึงที่นั่งรถมาด้วยกันคือนายวัชรินเอกญาติอายุสามสิบเอ็ดนะครับคนนี้สาหัส

เป็นรถเก่งนะครับคนเจ็บคือร้อยตำรวจเอกปริทัศน์วิบูรยานนท์อายุ
เป็นตำรวจสนบางยี่เรือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ฮะคือเมื่อคืนนี้ตอนที่ตำรวจสพปากเกร็ด
เขาตั้งด่านเกี่ยวกับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
สาขาห้าแยกปากเกร็ดถนนติวานนท์ฝั่งขาออก
นายวัชรินเนี่ยขับรถมาแล้วเมาแล้วขับ
ตำรวจธีระเห็นว่าเมามากไปโรงพักไม่ไหวแน่
ก็เลยขับรถของนายวัชรินนั่นแหละให้คนที่เป็นคนเมาแล้วขับนั่งเบาะหน้าพาไปโรงพัก
ตอนที่เลี้ยวกลับรถตรงจุดเกิดเหตุเป็นจุดยูเทิร์นนะครับ
รถของร้อยตำรวจเอกปริทัศน์เขาเป็นตำรวจสอนอบังยี่เรือ
กำลังจะขับรถกลับบ้าน ชนฮะเพราะว่าบอกว่าถูกกลับรถตัดหน้าแบบนี้นะครับ
ก็ชนประสานงากันนะครับทำให้บาดเจ็บทั้งสามคนนะฮะในรถทั้งสองคันนะครับ
ทีนี้กล้องที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็มองไม่เห็นซะด้วยนะฮะ
เพราะว่ามีอยู่ตัวหนึ่งก็หันไปจุดอื่นนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่กว่านะครับ
แม่ของนายวัชรินนะบอกว่าลูกชายเนี่ยเมาแล้วขับนะตอนนี้อาการก็คือ สาหัส เลือดออกในสมองตาขวาแตกนะครับ
แต่ทีนี้ ตำรวจ ที่ขับรถพาลูกชายมาเป็นรถของลูกชายบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดก็เพราะว่าระบบเบรกของรถลูกชายอยู่ดีๆตอนกลับรถมันมีปัญหาขัดข้อง
ตรงนี้แม่บอกว่าเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยเพราะยังไงซะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาละลูกเธอเมาแล้วขับแต่ลูกเธอไม่ได้เป็นคนขับรถแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้

ปริทัศน์นะคนที่ขับรถให้กับชายที่เมาแล้วขับสองข้อหาคือ ขับรถ ร้อยเอกปริทัศน์นี่คนที่ขับรถมาชนนะ ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนรถคนอื่นจนได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับและข้อหาขับรถขณะเมาสุราด้วยนะแต่ตัวเองเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับส่วนสิบตำรวจตรีธีระนะซึ่งบาดเจ็บเหมือนกันนะครับถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนรถคันอื่นจนได้รับความเสียหายและมี
ผู้บาดเจ็บสาหัส ก็แจ้งกันไว้ก่อนทั้งสองฝ่ายแล้วที่เหลือเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไงส่วนนายวัชรินทร์บาดเจ็บสาหัสแต่ถ้าหายแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องของเมาแล้วขับ เรื่องการชดใช้ค่าเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทางสภ.ค่ะปากเกร็ดบอกว่าว่ากันไปตามกฎหมาย ครับ อืม ครับ ค่ะสภ.ปากเกร็ดบอกว่าเดี๋ยวดูแลค่า รักษาพยาบาลให้จนกว่าอาการจะดีขึ้นแต่ข้อกฎหมายก็ว่ากันไปตามผิดถูก